ร้องได้ให้ร้านเปิดศักราชใหม่นะครับขึ้นปีที่สองด้วยโอกาสทองของคนช้ำนะครับ
การกลับมาของผู้ท้าชิงทั้งแปด
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทางเมื่อความรักสองเราจาง
ฟางแก้วร้อง
ที่เคยร้องผิดกลับบ้านไปแบบช้ำเจ็บใจจนถึงทุกวันนี้
ไม่ว่าจะเป็นนุตี คุณแป๊ะ คุณโป ลุงสิงห์เสน่ห์ คุณปาป้าลำยอง น้องฟางแก้ว และน้องแก้ม
เราจะนำพวกเขากลับมาแก้มือบนเวทีนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เริ่ม สิบเจ็ด กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับกับร้องได้ให้ล้าน รวมพลคนเช้า